ทุกวันเสาร์อาทิตย์ในช่วงของชัดทันข่าวเสาร์อาทิตย์ของเรานะครับ
วันนี้เริ่มกันที่เรื่องของการจัดงานสถาปนิก ห้าเก้า นะครับ
ซึ่งจัดขึ้นเป็นครั้งที่ สามสิบ แล้ว
ใหญ่โตแล้วก็สวยงามนะฮะงดงาม
มีนวัตกรรมเทคโนโลยีต่างเกี่ยวกับเรื่องของสถาปัตยกรรม
เรื่องของการก่อสร้างวัสดุอุปกรณ์ต่าง
ถือว่าเป็นงานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในอาเซียนด้วยนะครับ
ทีมข่าวของเราพาคุณผู้ชมไปชมงานยิ่งใหญ่ครั้งนี้
ติดตามได้จากคุณกมลวันการีพัฒน์เลยครับ
ระบบบานยกที่ช่วยแก้ปัญหาการเปิดประตูรั้วบ้านในวันฝนตกหรือของหนัก
เป็นหนึ่งในนวัตกรรมการออกแบบล้ำสมัยที่นำมาจัดแสดงในงาน
นวัตกรรมออกแบบบ้านสำหรับผู้สูงวัยเพื่อลดความรุนแรงจากอุบัติเหตุ
เน้นระบบพื้นลดแรงกระแทกยังเป็นอีกหนึ่งนวัตกรรมที่ได้รับความสนใจค่ะ
ส่วนบ้านใครที่ตั้งแผงโซล่าบนหลังคา
สามารถตรวจสอบปริมาณการผลิตไฟฟ้าต่อวันแบบเรียลไทม์
แต่สำหรับคนที่กำลังจะสร้างบ้านและต้องเลือกซื้อวัสดุก่อสร้าง
ยุคดิจิตอลทำให้เราเลือกซื้อได้ง่ายขึ้นค่ะ
ช่องทางที่จะทำให้การเลือกซื้อวัสดุก่อสร้างให้กลายเป็นเรื่องง่ายนะคะ

สำหรับการช้อปปิ้งวัสดุก่อสร้างผ่านทางออนไลน์โดยเฉพาะเลยค่ะ

สะดวกสบายนะคะเพียงแค่ปลายนิ้วสัมผัส
แต่วิธีการช้อปปิ้งจะทำอย่างไรนะคะ ตามไปดูกันเลยค่ะ
ลูกค้าสามารถเปรียบเทียบคุณสมบัติ รายละเอียดและราคา
สังเกตง่ายจะมีปุ่มหยิบใส่รถเข็นค่ะ
เช่นกระเบื้องหลังคาให้กดปุ่มเพิ่มในคำขอ
จากนั้นจะมีผู้เชี่ยวชาญติดต่อกลับไปให้คำแนะนำค่ะ
ภายในงานมีนวัตกรรมจากสถาปนิก แปดร้อย รายมาจัดแสดง
ซึ่งสะท้อนตัวตนของสถาปนิกชั้นนำของไทย
นักออกแบบกลุ่มเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และประเทศพันธมิตร
ให้คนในวงการสถาปนิกได้มาเรียนรู้
หาแรงบันดาลใจสู่การแข่งขันในเวทีนานาชาติ
กมลวันการีพัฒน์ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน